เราเคยได้ยินแต่สำนวนคนไม่เอาถ่านใช่ไหม

แต่คราวนี้เป็นเรื่องของคนมาเอาถ่าน

ถ่านในการหุงต้มหรือว่าประกอบอาชีพค้าขายเลย ดังนั้นเราไปช่วยคุณยายกันหน่อยในช่วงของไทยรัฐช่วยด้วยนะครับ ค่ะ
ชาวอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นโพสต์เฟซบุ๊กเตือนภัยโจรขโมยถ่านหุงต้ม
ไม่ผิดค่ะโจรขโมยถ่านหุงต้มดูสิยุคโควิดของเล็กน้อยก็ยังขโมย
ทวีชัยโภชนาในตำบลหนองตะโกอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเป็นร้านอาหารโต๊ะจีน
คุณป้าทิพย์สุดาชวานเจริญชัยอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้านบอกว่า
ช่วงโควิดไม่มีการจัดงานจึงขาดรายได้จากการรับจัดโต๊ะจีน
เลยเอาถ่านหุงต้มและแก๊สมาวางขายเพิ่มรายได้
วางขายไว้ที่หน้าร้านลูกค้าจะได้เห็นว่ามีการขายถ่านด้วย
ตั้งไว้ยี่สิบกระสอบไม่ได้เก็บเข้าไปในบ้านช่วงกลางคืน
หลังคุณป้าสังเกตว่ากระสอบถ่านหายไป

แต่เมื่อประมาณตีหนึ่งของวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมา
เห็นจะว่ามีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาขโมยไป
ที่ที่เห็นนี่ครั้งเดียวแต่ตอนตอนนั้นน่ะผิดสังเกตก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
เพราะว่าแม่เอาไว้เยอะไงไว้เต็มไง
ทีนี้ก็ได้เห็นเอ้าคิดว่าน้องชายขายให้ถามแล้วก็ไม่ได้ขาย
ทีนี้วันนั้นแม่บังเอิญแม่ยังไม่ได้นอน
ก็ตีหนึ่งสิบห้านาทีล่ะแม่ออกมา
คนร้ายก็รีบบึงรถหลบหนีไป
คุณป้าจึงไปขอดูกล้องวงจรปิดจากเทศบาล
เพราะต้องการรู้ว่าโจรขโมยถ่านเป็นใคร
ก็เลยไปไปขอดูที่เทศบาล
ก็เลยเห็นชัดเลยว่ามันมันมาเอา

มันรู้จักช่องทางมาเอานี่

แม่จะเอาอันนี้ล้อมให้ก็พับนะ

มันเข้าช่องนั้นเราก็ยกไปเลย
เขาว่าไปหลายที่ไปเอาหลายที่

กล้องวงจรปิดไปโพสต์ในเฟซบุ๊กเตือนภัย
ตัวป้าเองทานหนึ่งกระสอบราคาแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ก็ไม่อยากจะไปแจ้งความเอาเรื่อง
ด้านพันธุ์ตำรวจโทธินกรเถาหมอ
รองผู้กำกับการสอบสวนสพกรานวลบอกว่า

แต่ในทางปฏิบัติตำรวจได้ลงพื้นที่หาตัวคนร้ายแล้ว

อยากให้ผู้เสียหายมาแจ้งความร้องทุกข์
เพื่อให้เป็นข้อมูลในการจับกลุ่มคนร้ายต่อไปค่ะ